ไปช่วยเจ้าแมวตัวนี้หน่อยซิ

มันติดอยู่บนหลังคาสามเดือนแล้วคุณผู้ชมไม่รู้จะช่วยยังไง

ก็คือเอาอาหารใส่ถุงแล้วโยนขึ้นหลังคาให้มันกิน

ใครเห็นข่าวนี้ช่วยพาเจ้าแมวตัวนี้ลงมาให้ทีเถอะครับ
นี่คือสาราโสพลวรกิจประชานุสร
หรือว่าสาราการประเรียนหลังใหญ่ของวัดเอี่ยมประชามิตร
หรือว่าวัดแหลมฟ้าผ่าอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
บนหลังคาที่สูงจากพื้นกว่าห้าเมตร

เป็นแมวลายขาวน้ำตาลอายุประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ
มันส่งเสียงร้องเมียวอยู่
แล้วมันก็เดินไปหลบที่ช่องใต้พระพุทธรูปบนหน้าบัน
มีถุงพลาสติกใส่อาหารที่คนคว่างขึ้นไปให้มันอยู่บริเวณนั้นด้วย
นางธนกฤตตาแจ่มเมืองแม่ครัวประจำวัดเนี่ยเล่าบอกว่า
ปกติแล้วเจ้าแมวตัวนี้เห็นหน้ากันบ่อยดี
มันอาศัยอยู่บริเวณห้องเก็บของใกล้เมนค่ะ
แต่พอช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะ
มีการจุดพลุเสียงดังในงานชาปนกิจศพ
แมวหมาแต่ละตัวกระเจิดกระเจิงออกจากวัดไปหมดเลยมันตกใจ
แล้วเจ้าแมวตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าด้วยแรงดีดแรงกลัวอะไรขนาดไหนเนี่ยนะคะ
มันวิ่งหนีขึ้นหลังคาสาราการประเรียนเลยค่ะ
ไอ้ตอนขึ้นอะขึ้นได้ไงอารามตกใจไอ้ตอนลงอะลงยังไง
หลายคนก็งงนะเป็นแมวด้วยความยืดหยุ่นร่างกายมันก็น่าจะสูงขึ้นได้ทำไมมันลงไม่ได้

แต่มันลงไม่ได้จริงคือเด็กวัดก็พยายามนำบันไดพาดปีนไปช่วยแล้วแต่รู้ไหมทำไมช่วยไม่ได้
มันหนีมันก็กลัวค่ะ
ต่อมาก็เลยมีการโทรขอให้เทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่านำรถกระเช้ามาช่วยหน่อย
รถกระเช้าก็มาหลายรอบนะจะช่วยก็หลายรอบ
แต่หลังคามันกว้างค่ะมันเห็นคนมันก็หนี
มันก็วิ่งหนีไปทั่วหลังคาสาลาเลย
คนบอกหมดปัญญาแล้วไม่รู้จะช่วยมันลงมายังไงดี
ใครเนี่ยนะที่รู้จักพฤติกรรมแมวดีใครที่มั่นใจว่าเออฉันสามารถล่อแมวไม่ให้มันกลัวแล้วให้มันลงมาได้
ขอร้องมาช่วยทีเถอะสงสารมันมากเอาอาหารที่ผสมยานอนหลับให้มันกินได้ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิมันจะได้หลับแล้วก็จะได้ช่วยได้ไงใช่ไหม
อะไรนะแสดงตัวนะมั่นใจว่าทำได้ไปเลยศูนย์แปดศูนย์
เดือนอากาศร้อนนะช่วงที่ผ่านมา ร้อนมันก็ไปหลบใต้หน้าบันไงคุณ

ไอ้ที่ร้องเนี่ยอาจจะร้องให้คนส่งข้าวให้กินเฉย

ใครที่รู้จักพฤติกรรมแมวเป็นธาตุแมวตัวยงเลย